คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องน่าตกใจเหตุอุอาจเกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
คือมีคนรับแจ้งว่าไปเจอศพถูกเผาจนไหม้เกรียมเลยนะคะ
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าวันก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นรถกระบะตำรวจ
ค่ะจอดอยู่ตรงจุดเกิดเหตุเลยแล้วก็เจอศพเนี่ย
เป็นเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระเป๋าแล้วก็มีเศษกระดูกมนุษย์อยู่ข้างในค่ะ
สืบสาวราวเรื่องไปปรากฏว่าเป็นตำรวจจริงนะคะที่คนก่อเหตุ
จับได้แล้วสารภาพแล้วด้วยเดี๋ยวไล่เรียงเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
สิบสามมีนาคมวันนี้ค่ะตำรวจสพวังน้อยได้รับแจ้งมานะคะ
พบศพถูกเผาอยู่ที่ถนนหน้าซอยโรงเรียนวิเชียนกลิ่นสุคลในอำเภอวังน้อย
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่พงหญ้าก็มีซากศพที่เป็นกระดูกแล้วนะคะ
ถูกไฟเผาไหม้เกรียมมีเศษยางรถยนต์
เจ้าหน้าที่ก็เก็บซากส่งไปที่โรงพยาบาลวังน้อยพิสูจน์อัตลักษณ์
พิสูจน์ไม่นานนะคะทราบชื่อเลย
ศพผู้เสียชีวิตรายนี้คือนางสาวธันนิสาวิชนันคุณนิธิอายุสี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยแหละค่ะ
สอบถามนางสาวนพรัชภูพลม่วงเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดวังน้อยเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่า ตีสี่ของคืนวันที่สิบสองมีนาคมเนี่ย
เขาขับรถผ่านมาตรงนี้พอดีเห็นไฟกำลังลุกไหม้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วมองเห็นชัดเลยว่ามีพลิกอัพตำรวจจอดอยู่
แต่สังเกตเห็นว่าไม่ใช่รถตำรวจในพื้นที่คือไม่ใช่รถตำรวจวังน้อย
ก็เลยขับเข้าบ้านไปจนกระทั่งมาพบศพถูกเผา
อันนี้คือเมื่อสักครู่นี้คือผู้ต้องหานะคะ
ที่ว่าเป็นตำรวจนะคะตรงนี้คือจุดเกิดเหตุนะคะ
จากการสอบสวนก็รู้มาว่าผู้ตายมีสามีเป็นตำรวจค่ะ
อยู่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คนนี้แหละค่ะคนนี้แหละคือสามีของผู้ตายนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบสวนว่า
เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตครั้งนี้ไหม
แล้วก็จะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องหรือเห็นเหตุการณ์ด้วย
แต่ล่าสุดยอมรับสารภาพแล้วนะถูกพาตัวไปทำแผนแล้วด้วยนะคะ
ว่าเป็นคนฆ่าภรรยาตัวเอง
สองทุ่มที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจเอกประเวทศรีนาค
ผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
จากการสอบปากคำสิบตำรวจเอกปียะนาโควง
ผู้บังคับหมู่สส จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะจากการสอบปากคำตลอดทั้งวัน
สุดท้ายสิบตำรวจเอกปิยะยอมรับสารภาพค่ะว่าเขาฆ่าภรรยาตัวเองจริงๆ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสอง สิบเอ็ดมีนาคมกลับไปที่บ้านพักตำรวจ
ซึ่งที่บ้านพักเนี่ยนะคะก็ไปทะเลาะกันกับนางสาวธันนิสาภรรยาตัวเองนี่แหละ
พอทะเลาะกันหนักข้อเข้าเขาก็เอาหมอนเนี่ยกดจมูกภรรยาตัวเอง
คือเอาหมอนกดหน้าภรรยาตัวเองจนตายค่ะตายค่ะ

เริ่มคิดการแล้วเอาศพใส่กระเป๋าเสื้อผ้าขนาดใหญ่ใส่รถกระบะตำรวจอะ
ขับไปเผาที่บริเวณซอยโรงเรียนวิเชียนกลิ่นสุคลตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ
เอายางรถยนต์ไปด้วย ยางรถยนต์สองเส้นนะคะ
แล้วก็จุดไฟนั่งยางเผาภรรยาตัวเองจนเหลือแต่กระดูก
หลังจากที่ดู ภรรยามอดไหม้จนเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ย
ก็เอากระดูกที่เหลือค่ะใส่ถุงมาที่กลางสะพานอโยธยาที่ตำบลเกาะเรียน
เอากระดูกเหล่านั้นทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลย
หลังจากนั้นตัวเองก็กลับไปที่แฟลต์ตำรวจ
แล้วก็ไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ที่ตัวเองเพิ่งฆ่าภรรยาแล้วก็เผาไปแบบนี้นะคะ
สุดท้ายญาติของภรรยาเนี่ยเดินทางมาแจ้งความว่านางสาวธนิสาเนี่ยหายตัวไป
ตำรวจก็เลยเรียกสิบตำรวจเอกนายนี้มาสอบปากคำ
กระทั่งยอมรับสารภาพเขาบอกว่าสาเหตุที่ทะเลาะกันวันนั้นเนี่ย
เพราะหึงหวงก็เลยทะเลาะกันแต่ก็บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าให้ตาย
เหมือนทำนองว่าพลั้งมือไปแต่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ได้อะ
คุณเป็นคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเพราะอีกฝ่ายเสียชีวิตไปแล้วอะ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดเผาตรงบริเวณจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็ไปชี้จุดที่นำกระดูกไปโยนทิ้งแม่น้ำด้วยเดี๋ยวก็จะนำตัวไปทำแผนที่จุดเกาะเหตุที่บ้านพักตำรวจด้วยนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพหรือว่าย้ายศพค่ะ
เราได้คุยกับนางสาวสุธามาศเฉยนกนะคะลูกน้องของผู้ตายนะคะก็เล่าบอกว่า
คือวันเกิดเหตุเนี่ยเธอกับผู้ตายก็เปิดร้านยำขายอยู่ที่ตลาดแกรน
หลังจากนั้นก็เก็บร้านกลับที่บ้านพักประมาณสักตีสองได้เธอนอนอยู่ข้างล่างผู้ตายนอนข้างบน
กระทั่งบ่ายโมงค่ะเธอตื่นมาไม่เจอผู้ตายลงมาปลุกก็เอกใจ
เดินขึ้นไปดูก็เห็นประตูห้องนอนปิดล็อกแง้มหน้าต่างดูก็ไม่เห็นผู้ตายอยู่ในห้อง
แต่ว่าเห็นว่าโทรศัพท์กุญแจรถแล้วก็ของใช้สำคัญยังอยู่ในห้อง
ก็เลยโทรแจ้งญาติผู้ตายว่าเออมันแปลกแล้วล่ะผู้ตายหายตัวไป
จนกระทั่งญาติเนี่ยมาแจ้งความที่สพพระนครศรีอยุธยา
ด้านนางสาวคณิตถาเคร่งครัดน้องสาวผู้ตายก็เปิดเผยด้วยน้ำตาเลยนะคะบอก
ว่าพอรู้ข่าวว่าพี่สาวหายเนี่ยก็รีบเดินทางมาที่สพพระนครศรีอยุธยาเลย
ตั้งใจมาพบกับพนักงานสอบสวนซึ่งส่วนตัวเนี่ย
พูดชัดเจนตั้งแต่วันนั้นเลยว่าสงสัยสามีพี่สาวที่เป็นตำรวจนี่แหละ
เพราะว่าสอบถามแล้วสอบถามเจ้าตัวแล้วว่าพี่หนูหายไปไหน
แต่ฝ่ายสิบตำรวจเอกบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ซึ่งมันผิดปกติคนอยู่ด้วยกัน แล้วเธอก็บอกว่า
กุญแจรถก็อยู่ในห้องโทรศัพท์ก็อยู่ในห้อง
ของใช้ส่วนตัวที่ปกติถ้าออกไปไหนต้องเอาไปด้วย
มันยังอยู่ในห้องอะแล้วพี่เธอจะออกไปไหนยังไงอะ
เธอก็เลยมั่นใจเลยว่าต้องเกิดเหตุร้ายกับพี่สาวแน่แล้วยังให้ข้อมูลด้วยว่า
พี่สาวกับสามีทะเลาะกันบ่อยถึงขั้นแจ้งความลงบันทึกประจำวันก็มี
ตบตีกันก็มีเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไกล่เกลี่ยกันมาเรื่อย
จนล่าสุดเนี่ยเคยพาพี่สาวเธอไปอำเภอวังน้อย
แล้วเอาปืนจ่อหัวจะยิงทิ้งอะแต่พี่สาวขอร้องจนรอดออกมาได้
เมืองต้นเธอบอกดีใจมากนะคะที่ตำรวจจับตัวคนร้ายได้
แล้วเธอก็ไม่คิดเลยจริงว่าเป็นถึงตำรวจ
แล้วคนที่คุณบอกว่าคุณรักบอกที่ว่าเป็นภรรยา
ทำไมทำกันแบบนี้ได้ลงคอ แต่ว่ามันมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือพวกฝั่งญาติคือติดใจอยู่แล้วที่วังน้อย
เคยมีเหตุการณ์ที่พี่สาวหนูโทรมาบอกหนูว่าเขาเคยทำร้ายร่างกายตบตีเขาเอาปืนจ่อเขา
แล้วจะพาไปยิงทิ้งที่วังน้อยแต่รอบนั้นพี่หนูกลับมาได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูก็ได้ยินว่าเขามีบ้านที่วังน้อย
ไม่คิดว่าเขาจะ ไป เผาทิ้ง
หนูคิดว่าเขาอาจจะเอาไปกักขังที่บ้านเขาเพราะบ้านเขาที่วังน้อย
ได้ยินว่าไม่มีคนอยู่ ใช่แต่หนูก็สะเทือนใจเหมือนกันที่หนูมาฟังว่าพี่สาวหนูโดนเผา
ก็คือโดนเผาสรุปแล้วว่าคือตอนนี้พี่สาวก็คือได้เสียชีวิตแล้วนะ ครับ ใช่ค่ะ
เราอยากจะเหตุการณ์นี้เราคิดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยถือว่ามีพฤติกรรมโหดโหดเยี่ยมหรือยังไง
หนูคิดว่าเขาน่าจะมีพฤติกรรมที่แบบโหดเยี่ยมมากค่ะคือมันมันทำลงได้ไงอะคือฆ่าคนแล้วแบบเอาไปเผา
คือใจต้องต้องทำด้วยอะไรอะพี่แล้วแต่ก่อนคือแบบเขาหนูเคยคุยกับเขาว่าทำไมต้องทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าเขารักพี่สาวหนูแต่เขา บางทีเขาควบคุมตัวเองไม่ได้อะ
เขารักพี่สาวหนูมากอันนี้หนูยอมรับแต่หนูแค่ไม่เข้าใจว่ารักยังไงทำไมถึงต้องทำร้ายกัน
เราเคยคุยกันแล้วใช่ไหมเคยคุยเขาเลย เราเคย
หนูเคยคุยกับผู้ชายค่ะตอนที่ครั้งนั้นแหละที่เขาจะพาพี่หนูไปฆ่าทิ้งที่วังน้อย นานไหม
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ค่ะ
คือผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะคือภาพนาทีสุดท้ายก่อนที่ผู้เสียชีวิตนั้นจะเสียชีวิตนะคะ
คือเหมือนกับเดินกลับเข้าบ้านพัก นี่ค่ะหลังจากขายของเสร็จ
แล้วเหมือนกับว่าจริงแล้วตำรวจที่เป็นคนก่อเหตุก็เดินมา เดินมาด้วยแต่เลี่ยงไม่เดินผ่านกล้องวงจรปิด นี่
คล้ายกับว่าน่าจะรู้มุมกล้องอะนะคะ จากรายงานข่าวเบื้องต้นเหมือนกับว่าทั้งคู่เขาก็ทะเลาะกัน
นี่นะคะแล้วก็ นี่ค่ะนี่คือเป็นภาพสุดท้ายเลย ก่อนที่จะ ถูกพบเป็นศพนะคะสำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ร้ายๆเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม นะคะ